เตือนกันเสมอนะคะว่าอยากให้มีสติในทุกๆการตัดสินใจในทุกๆการกระทำเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันนั่งเสียใจทีหลังมันไม่มีประโยชน์จริงๆมันมีเหตุการณ์สามีภรรยาคู่หนึ่งคือภรรยาค่อนข้างขี้หึงคิด ว่าสามีจะกลับไปคืนดีกับภรรยาเก่าแล้ววันเกิดเหตุสามีเนี่ยไปร้านค้าของภรรยาเก่าไปนั่งดื่มเบียร์กัครับ อืมอืมบหลาน ภรรยาก็แบบหึงอะค่ะกลับมาถึงบ้านด่ายาวตั้งแต่ห้องครัวยันภรรยาเข้าห้องน้ำภรรยาก็ยังด่าไม่จบ สามี อา อืม
ก็เลยบันดาลโทสะเดินไปหยิบปืน ถีบกระแทกประตูห้องน้ำพังแล้วยิงใส่ภรรยาเสียชีวิตคาที่มารู้สึกตัวอีกทีทำได้แค่เข้าไปกอดเข้าไปหอมศพของภรรยานะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาคุมตัวนายบุญเลิศวัย ห้าสิบสี่ ปี ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ หลังก่อเหตุใช้อาวุธปืนลูกซองไทยประดิษฐ์
ยิงนางอำนวยภรรยาวัย สี่สิบเจ็ด ปีเสียชีวิตในห้องน้ำข้างบ้าน
นายบุญเลิศสารภาพว่าเกิดบันดาลโทษะชักปืนยิงภรรยาเสียชีวิต
โดยก่อนเกิดเหตุได้ไปดูหลานชายที่บ้าน
ซึ่งกำลังต่อเติมบ้านของภรรยาเก่า
และนั่งดื่มเบียร์ที่บ้านภรรยาเก่า

พอกลับมาบ้านมีปากเสียงกับภรรยาในห้องนอน
กระทั่งภรรยาลุกไปเข้าห้องน้ำ
ตัวเองเดินตามไปแต่ภรรยาก็ยังไม่หยุดด่า
จึงเดินย้อนกลับมาเอาปืนในลิ้นชัก
ขณะอยู่ในห้องน้ำภรรยายังด่าไม่หยุด
ทำให้โมโหถีบประตูห้องน้ำ สี่ถึงห้า ครั้ง
จนประตูพังก่อนจะชักปืนยิงภรรยาไปหนึ่งนัด
หลังก่อเหตุยังเข้าไปกอดและหอมภรรยาเพราะสำนึกผิด
รับว่าตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน
ภรรยาหึงหวงตนเองมาตลอด
อยากขอโทษภรรยาและครอบครัว
ยืนยันยังรักภรรยาคนนี้มาก
ไม่มีทางที่จะกลับไปคืนดีกับภรรยาเก่า
ตามที่ภรรยาคิดอย่างแน่นอน
ครอบครัวผู้เสียชีวิตครับ ผมก็เสียใจไม่น้อยครับสูญเสียคนที่ผมรักดูแลผมมาตลอด คือคือที่ยิงเขานี่ก็เพราะว่ารักเขา คือเกิดบันดาลโทสะชั่ววูบเลยครับ เกิดปากเสียงกัน มีปากเสียงกันบ่อยไหมฮะ มันก็มีครับเรื่องอันนี้แหละ
เรื่องอื่นไม่มีครับมีเรื่องหึงหวงนี่นะ ครับไปซื้อของก็เขาก็ตามหวงตลอดดึงว่าผมตลอดครับ เรื่องหึงหวง เรายืนยันไหมว่าเราไม่ได้ไปคืนดีกับเมียเก่าไม่ใช่ ยืนยันครับมั่นใจพันเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์นะครับ
หลังก่อเหตุนายบุญเลิศสารภาพกับพี่ชายว่า
ยิงภรรยาเสียชีวิตแล้วก่อนรอมอบตัวกับตำรวจ
ขณะที่หลานชายผู้ก่อเหตุยืนยันว่า

ภรรยาของน้าชายขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากขายของ
พอเห็นน้าอยู่บ้านอดีตภรรยา
ก็มาตามน้าชายกลับบ้านแล้วยังโทรศัพท์มาตามอีก
ตอนนั้นเริ่มมีการด่าทอแล้วเพราะความหึงหวง
กระทั่งภรรยาตามมาอีกรอบจนทั้งคู่พากันกลับไป
ด้านอดีตภรรยานายบุญเลิศยืนยัน
ไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะกลับไปคืนดีกัน

ที่ผ่านมาทั้งสองคนต่างมีภรรยามีสามีใหม่
นายบุญเลิศมาเพียงซื้อของที่ร้านเท่านั้น
และไม่เคยพูดกันถึงเรื่องในอดีตเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่คิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุ
เพราะเลิกลากันไปนานแล้วไม่เคยคิดว่าภรรยาใหม่ของนายบุญเลิศจะยังหึงหวงอยู่ ไม่ไม่ไม่แม่แม่ก็มีแฟนใหม่แล้วเนาะเอออะไรประมาณนี้แล้ว
ต่างคนก็ต่างมีแล้วก็จบกันไป
แต่ทีนี้ก็มาซื้อของธรรมดาเขาไม่ได้มาอะไร
เขาไม่ได้มาพูดก็แก๊กอะไรกับแม่เลยนะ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

เขาก็มาซื้อของเขามาเขาบอกว่าวันนี้หลุดมา
คือเหมือนว่าเมียเมียไม่อยู่เมียไปขายของอะไรประมาณนี้ไง
เออใช่เมียเขาเป็นคนหึงมากใช่เป็นคนขี้หึง

แต่เราบอกว่าเราไม่มีอะไรแล้วแก่แล้วอะไรอย่างนี้

หลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจคุมตัวนายบุญเลิศไปสอบปากคำอย่างละเอียด
ก่อนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
เตรียมคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดศรีคิ้วในวันพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน